ทีนี้คุณชัยธวัฒน์เองค่ะก็บอกว่าการที่ก้าวไกลก็คล้ายๆคุณโรมอะเนาะ
การที่ก้าวไกลไม่โหวตให้คุณเศรษฐาเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่เพื่อไทยทำ
ตอนแรกเพื่อไทยบอกเป็นการสลายคั่วใช่ไหมประเทศชาติบ้านเมืองจะได้เดินหน้าต่อไปได้
แต่คุณชะบอกว่ามันไม่ใช่การสลายคั่วแต่มันคือการข้ามคั่ว
แล้วก็ต่อลมหายใจให้กับคอสชอีก
อันนี้คือทางฝั่งของซีกที่เป็นฝ่ายค้านไม่ได้ร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาขึ้นอภิปรายนะ
ส่วนคุณกัณวีสืบแสงเองก็วันนี้คนก็ตัดท่อนที่คุณกัณวีลุกขึ้นอภิปรายลงในออนไลน์เยอะเหมือนกันนะ
เขาบอกผมขออนุญาตไม่โหวตให้เพราะผมจะไม่ลดเกียรติ
เพราะการสวนบทสวนมติมหาชนถือเป็นเรื่องใหญ่นี่คุณกัณวีพูดไว้ของพรรคเป็นธรรม
เอาไปดูคุณชัยธวัฒน์ก่อนคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักเก้าไกลบอกว่า
มันเป็นการจัดตั้งรัฐบาลแบบพิเศษ

ที่ต้องการยุติการสืบทอดอำนาจคอสช.
และไม่ใช่การสลายคั่วขัดแย้งทางการเมือง
แต่มันคือการ ต่อ ลมหายใจให้กับคสช.ใน การโหวตรับรองให้แก่ ต่างหาก
นอกจากนี้ก็มีนักการเมืองและพักการเมืองบางพัก

ฝากถึงสสและสวด้วยว่า

มันไม่ใช่การสลายคั่วทางการเมือง
แต่อำนาจสูงสุดต้องคืนให้กับประชาชนต่างหาก

ต้องการยุติรัฐบาล

ที่สืบทอดอำนาจมาจากรัฐประหารของคอสช.
การจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นอยู่ในขณะนี้
ไม่ใช่การพยายามที่จะสลายขั้วความขัดแย้ง
เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อ
แต่มันคือการต่อลมหายใจ ให้กับระบบการเมือง
ที่ระบอบคอสชวางไว้และต้องการดำเนินสืบไป
พรรคการเมืองและนักการเมืองจำเป็นต้องกลืนเลือด
จำเป็นต้องจ่ายต้นทุนทางการเมืองมหาศาล
โดยมีวาระของประชาชนและวาระของประเทศเป็นตัวตั้ง

เพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมาประชาชนและเสียงส่วนใหญ่สะท้อนให้เห็นว่า
อยากจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเดิมของระบบการเมือง
เพราะฉะนั้นการโหวตสวนมติมหาชนถือเป็นเรื่องใหญ่มาก
เลยไม่สามารถจะลดเกียรติให้ความเห็นชอบคุณเศรษฐาเป็นนายกได้
และที่ผ่านมาแนวทางหาเสียงก็ถูกใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้นในระบอบประชาธิปไตย สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ในรัฐสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้เป็นเรื่องที่ผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับท่านประธาน เมื่อการทำให้การรณรงค์หาเสียง
พียงการใช้ประโยชน์เพื่อการโฆษณาเท่านั้น การโหวตการโหวตสวนมติพรรคการเมืองเป็นเรื่องใหญ่เพียงใด แต่ในกรณีนี้ที่ท่านพยายามทำกันอยู่นี้ คือการโหวตสวนมติของมหาชนโดยส่วนมาก ย่อมเป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงยิ่งกว่าการโหวตสวนมติของพรรคการเมือง
และผมคงไม่สามารถที่จะยอมลดเกียรติของผมเอง
ที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน
ให้ความเห็นชอบกับคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีได้